ตลอดทั้งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งการถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
จะเห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมาแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม
มีหลายหน่วยงานค่ะจัดกิจกรรมขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ
นอกจากนี้นักการเมืองบางท่านนะคะได้ร่วมทำกิจกรรมทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
นี่เป็นการขับกลอนโนราตามแบบฉบับของคนภาคใต้นะคะที่นายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชของพรรคประชาธิปัตย์ต้องการแสดงออกถึงความอาลัยที่ประสบกนิกรชาวไทยโดยเฉพาะในฐานะตัวแทนของคนภาคใต้ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ เช่นเดียวกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานกรรมการมูลนิธิไทยพึ่งไทยได้ร่วมกับ
พี่น้องประชาชนในเขตบางนานะคะ ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์และทาสีกำแพงบริเวณรอบวัดบางนาในพระอารามหลวง ในโครงการทำความดีถวายพ่อหลวง ให้มีความสวยงามและเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะมาร่วมงานในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนี้นะคะที่วัดบางนาในแล้วก็ยังมีการจัดกิจกรรม
ในช่วงของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในพื้นที่กรุงเทพอีกห้าแห่งตลอดเดือนตุลาคมนี้อีกด้วยค่ะ